สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ มาเจอกัน ให้เยอะ
ติดกระดุมคอเลยอะ ทำไมเอาติดนี่เลย วันนี้ปิดมิดชิดเลย
ไหนบอกว่าคอสั้นไง เออก็เปิดอีกสักเม็ดนึง ไม่ก็เปิดตรงนี้ไง

มันโป๊นางบอกมันโป๊เห็นไหมล่ะเออนั่นแหละอีบ้าแองจี้
นี่เสื้อนี่สวยนะ ของอะไรเนี่ย นานแล้วไหม
แต่ข้างลายเหมือนเหมือนที่เขาติดข้างโรงศพนะ
ติดข้างข้างโรงศพเคยเห็นไหมเป็นผ้า

ไปดูยอดโควิดสำหรับวันนี้กันนะคะ
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมเนี่ย

อดผู้เสียชีวิตนะคะสองร้อยหกสิบสองราย
ซึ่งณวันนี้ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสาม รายด้วยกัน
ทีนี้เนี่ยวันนี้เขามีการพูดถึงเรื่องของสายพันธุ์โควิด
แชร์โพสต์ของครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่น

อย่าเข้ามาไทยนะจ๊ะเขาบอกว่าอย่างนี้
กระทรวงสาธารณสุขแรงงานแล้วก็สวัสดิการ
ระบุว่าพบหญิงสองรายนะคะ
วัยสี่สิบแล้วก็ห้าสิบปีเดินทางมาถึงสนามบินนาริตะ
แล้วก็ฮาเนดะในช่วงมิถุนายนถึงกรกฎาคมค่ะ
โดยมีประวัติอยู่ในสหรัฐอารับเอมิเรต
แล้วก็สหราชนาจักรตามลำดับ

ที่ประเทศคอลมเบียเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
เขาว่ากันว่าสายพันธุ์นี้นั้นอาจจะทำให้ผลของวัคซีนอ่อนลง
โดยทางกระทรวงสาธารณสุขแรงงานแล้วก็สวัสดิการ

เราจะติดตามสถานการณ์การติดเชื้อในประเทศอย่างใกล้ชิด
ถูกกำหนดให้เป็นไวรัสโควิดสายพันธุ์ที่มีความน่าสนใจนะคะตอนนี้
แล้วก็มีการพบแล้วใน สามสิบเก้า ประเทศทั่วโลกซึ่งถ้าเป็นแบบใกล้แถบเอเชียตอนนี้ก็จะมีที่ญี่ปุ่น

ขณะเดียวกันผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งก็มีการโพสต์คลิปภาพความวางเวงที่วัดแห่งหนึ่งค่ะ
ในจังหวัดบุรีรำแล้วเขาก็ระบุบอกว่าผมติดเชื้อโควิดรักษาอยู่โรงพยาบาลหนอง กี่เป็น เวลา สิบ สี่วัน ไม่ใช่ว่า ไม่กลัวนะครับ ผม กลัวมาก
ดูสภาพนะคะซึ่งทางโรงพยาบาลนั้นให้กลับมากักตัวที่บ้านได้
แต่ทางผู้นำท้องถิ่นและชุมชนในพื้นที่เขาก็ให้ไปกักตัวอยู่ศาลาพักศพค่ะ

คือเขาก็เลยไม่ได้ไปกักตัวที่อื่นที่มันดีกว่านี้นะคะ
แต่ว่ากลับเอามาไว้ใกล้กับเมนเผาศพผี
ถ้าเอามาไว้ตรงนี้เนี่ยทำไมไม่เผาเลย
เขาก็ว่าอย่างนั้นนะคะผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งท่านว่าอย่างนี้
ล่าสุดในบุญธรรมนนตานอกอายุหกสิบห้าปี

ก็มีการเปิดเผยบอกว่าสาเหตุที่เอามากักตัวไว้ที่วัดเนี่ย
เหตุผลเพราะว่าเป็นเหตุเร่งด่วน
แล้วก็ไม่สามารถไปกักตัวไว้ที่บ้านได้ค่ะ

ประกอบกับสภาพบ้านเขาไม่เอื้ออำนวยจริง
แล้ววันนี้จะหาที่ให้อยู่ใหม่
ไปอยู่ก่อนก็คือไปอยู่ที่วัดก่อนอย่างนี้
แต่หลายคนเต็มจริงนะอย่างแบบว่าพ่อเพื่อนอะ
เสียชีวิตจากโควิดอย่างนี้ก็ไม่ได้เผาเลยนะเม

แล้วก็เวลาจะกลับมาบ้านเนี่ยพอดีว่าก็ต้องไปกักตัวต่อถูกไหมคะ
ทีนี้ที่บ้านเขาเนี่ยเขาแบบสมาชิกเขาอยู่หลายคน

ดังนั้นเขาก็เลยต้องไปอยู่ในสถานที่กักตัว
แต่เพราะเอิญสถานที่กักตัวที่หาได้แบบเร่งด่วนจริงค่ะ
ก็คืออยู่ที่นี่ตามภาพที่เราเห็นกันนะคะ
ก็เลยกลายเป็นว่าภาพมันดูวางเวงแต่ดูกลางวันก็ไม่เท่าไหร่

ในทวิตเตอร์ก็ยังแจ้งกันอยู่เพราะตอนนี้ยกขึ้นอันดับหนึ่ง
ตอนนี้มันยังพุ่งติดเทรนด์ในทวิตเตอร์อยู่เขาบอกว่าตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นมาเนี่ยนะฮะ
รวมถึงประเทศไทยด้วย มีปัญหาเรื่องการเข้าใช้งานไม่สามารถเข้าระบบได้เลยก็ อืม
นะฮะหมดแล้วก็แค่นี้แหละว่าตอนนี้ไอจีล่มอยู่ เออ แค่นั้นแหละก็แค่บอก แล้วมีอีก อ๋อ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะกรณีของคนร้ายนะครับก็ไปชิงทองนะครับ
ได้ทองไปเนี่ยก็รวมแล้วนะฮะสามล้านห้าแสนบาทนะครับ
ที่สำคัญเนี่ยคนร้ายเนี่ยนะแต่งชุดเป็นเหมือนกับพนักงานส่งอาหาร อืม

สวมหมวกโม่งเขาเรียกรายเดอร์ใช่ไหมอย่างเงี้ย ใช่ไหมเออ ไรเดอร์
สวมหมวกโม่งนะฮะใส่แว่นตานะครับเข้าไปชิงทองในร้านเพชรทองเยาวราชที่ห้างบิ๊กซี
นี่แหละครับเอามือเนี่ยล็อกคอผู้หญิงนะฮะเป็นพนักงานนะครับแล้วเอาปืนจ่อหัว
หลังจากนั้นเนี่ยผลักเข้าไปข้างในคอกนี้นะฮะ แล้วก็เอากระเป๋าเนี่ยโยนให้
แล้วให้พนักงานอีกสองคนเนี่ย ลงไปอีกหนึ่งคนนะเอาทองเนี่ย ใส่ทองมา
กวาดนะครับแล้วก็ไปใส่ ปรากฏระหว่างนั้นเนี่ยนะฮะ ที่กำลังมีการโกยทองกันอยู่เนี่ยนะครับ
มีชายคนหนึ่งนะฮะชื่อคุณดิตธวัฒน์คุณดิตธวัฒน์เนี่ยนะฮะ
ก็เป็นเจ้าของร้านเนี่ยแหละครับ เขานั่งอยู่แถวนั้นพอดี อืม
พอเขาได้ยินเสียงเนี่ยเขาก็ไปให้ร้านข้างแจ้งความ
ส่วนตัวเขาเองเนี่ยพอเห็นว่าคนร้ายเผลอเขาก็วิ่งเข้าไปพยายามล็อกคอนะฮะ
แล้วพยายามแย่งปืนฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยคนร้ายเนี่ยก็พยายามดิ้นต่อสู้นะครับ
แล้วก็หลุดออกมานอกนอกเฟรมของกล้องหลังจากนั้นน่าจะมีการยิงกันเกิดขึ้นนะฮะ นี่นี่
หลังจากนั้นเจ้าของร้านนี่นะฮะเห็นไหมฮะมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วมีเลือดไหลนะครับยิงเลย
กระสุนเนี่ยเข้าแขนซ้ายนะฮะทะลุไปที่หลังนะครับ เนี่ยครับ
ผู้ก่อเหตุก็ยังไม่หยุด อ่าผู้ก่อเหตุไม่หยุดนะครับเพราะหลังจากนั้นเนี่ย
พนักงานสามคนนะพยายามวิ่งหนีออกจากคอกตรงตรงร้านขายทองไปนะฮะ
แต่ไม่ได้เอากระเป๋าของคนร้ายไปด้วยทิ้งไว้ตรงนั้นคนร้ายก็เลยชิวนะฮะ
ก็ไปกวาดทองต่อแล้วครับใส่กระเป๋าแล้วก็เดินออกไป เนี่ยครับ
ทีนี้คนเขาสงสัยกันนะครับเขาบอกว่าตั้งข้อสังเกตเอ๊ะทำไมดูตัวมันอ้วน
ดูตัวมันใหญ่ๆเขาบอกว่าน่าจะใส่เป็นเหมือนกับเสื้อเกราะอยู่ข้างใน
เนี่ยนะครับแล้วก็วิธีการเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นเหมือนแบบ
คนที่มีความชำนาญเพราะตอนที่เข้าไปจี้ชิงทองเนี่ยนะ
ลักษณะเหมือนเขาใช้ควันอะไรด้วยนะฮะ ในการอำพลาง เนี่ยครับ
ก็เหมือนมีความรู้เตรียมตัวมาอ่าเนี่ยครับคือในจังหวะนั้นนะฮะ
คือทางฝั่งของเจ้าของร้านเองเนี่ยนะฮะที่ชื่อว่าคุณดิฐวัฒน์เนี่ย
เขาก็พยายามที่จะเข้าไป ห้ามนะฮะปรากฏว่าโดนโดนโดนยิงเข้าไปเนี่ยนะครับ
เขาเข้าไปล็อกนะฮะไปพยายามแย่งยื้อแย่งนะครับ
พยายามจะไปล็อกตัวคนร้าย อันนี้คือเป็นอีกมุมหนึ่ง
ซึ่งเป็นคนที่ไปเดินเล่นอยู่หรืออาจจะเป็นพนักงานใครสักคนหนึ่งนะฮะ
เขาถ่ายคลิปไว้ได้ลองฟังเสียงเขาหน่อยครับ
มีโจรมาป้นร้านทองครับ

เขาก็แบบว่ากลัวจังเลยเพราะว่ามันมีเหตุการณ์เมื่อวานเปิดต้องแบบว่าเมื่อวานปลดล็อกดาวน์วันแรกด้วย คน เพิ่งเปิดห้างเมื่อวานเนี้ย
หลังจากนั้นคนร้ายลายนี้นะฮะก็เดิน
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็หลบหนีไป
คือเหตุทั้งหมดเนี่ยนะฮะไปเกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ที่ห้างบิ๊กซีนะฮะริมถนนมิตรภาพสายเก่านี่เห็นไหมฮะรูปร่างสูงแล้ว
ก็อ้วนสวมหมวกไอ้โม่งสวมชุดพนักงานส่งอาหารสีชมพูกระเป๋า
ใส่อาหารนะฮะมอเตอร์ไซค์สีขาวหมวกกันน็อกครึ่งใบสีขาว บางคน
เขาบอกว่าข้างในเนี่ยดูแล้วเหมือนกับ ใส่อะไรข้างในหรือ เหมือนมันใส่อะไรข้างใน

เพราะมันดูถ้ามันจะตึงไปหมดทุกอย่างถ้าสมมุติคนอ้วนมัน
เฉพาะอ้วนเฉพาะตรงพุงใช่ไหมล่ะ อ๋ออีบ้า แต่หุ่นก็คล้ายมดดำนะ ดู
เนี่ยฮะ ก็เป็น ใช่เพราะมันอันนี้ตั้งใจพรางตัวเนาะมันพรางตัว เหมือนพรางตัวอะไรอย่างเงี้ยคือดูแล้ว
ไม่น่าจะเป็นรูปร่างเขาจริงจริง อืม แสดงว่าต้องเป็นคนที่แบบวางแผนมา ใช่เป็นคนวางแผนมานะครับ
คือเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ล็อกคอปืนจ่อแล้วก็ผลักเข้าไป
แล้วก็กระเป๋าโยนไปแล้วก็บอกใส่
แต่ตอนที่ไปต่อสู้ต่อสู้กับทางเจ้าของร้านนะฮะก็มีการยื้อแย่งกัน
แล้วก็น่าจะยิงเข้าแขนซ้ายเนี่ยทะลุไปโดนข้างหลังด้วยนะ
ก็นั่นแหละนะฮะเป็นข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะมาก
เป็นรูเลยนะผมเห็นภาพอะเป็นรู
แบบว่าโดนแค่แขนเนอะถ้าไปโดนอย่างหลัง
โดนหลังเลย นี่นี่นี่ แต่เบอร์หน้าเขาไว้หน่อยดีกว่าเพราะเขาเป็น ดีไม่ โอ้โห

อันตรายจริงเจ้าของยังดูไม่แก่ด้วย

อีกหนึ่งเรื่องที่เราติดตามกันมานานไม่รู้จะบทสรุปเนี่ย

ลุงพลป้าแตนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย

ว่าเกี่ยวกับมีการฆ่าหรืออะไรก็เดี๋ยว

แต่วันนี้ข่าวที่คนพูดถึงกัน

วันนี้ป้าแตนเองเนี่ยเจอแจ้งสองข้อหา

ร่วมเป็นตัวการในคดีของน้องชมพู่ครับ

หรือนางสมพรล่าโพเนี่ยภรรยาของลุงพลเนี่ย
เข้ารับทราบข้อเก่าหาในวันเสาร์ที่สี่กันยายน
โดยเป็นข้อหาร่วมกระทำความผิดกับผู้ต้องหา
โดยร่วมกันกระทำการใดแก่ศพของน้องชมพู่
หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนกรรม
ทำการชนะสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นนะฮะ ในประการที่จะทำให้แบบว่า
แน่นอนว่าเขาจะต้องมีการเอาศพเนี่ยมาชนสูตรพลิกศพใช่ไหมฮะ
อันนี้คือไปทำเหมือนมีการแบบว่ากระทำต่อศพก่อน นะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับทางตำรวจเนี่ย
เชิญลุงพลหรือชัยพลวิพาหรือลุงพลเนี่ย
ป้าแตนไปรับทราบข้อเก่าหาเพิ่มเติมในข้อหาเจตนาฆ่า
คือลุงพลอะโดนข้อหาเจตนาฆ่าในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ย
อายการพิจารณาแล้วครับเห็นว่าคดีนี้ปรากฏพยานหลักฐานและพฤติการ
ทั้งหลายในสำนวนของการสอบสวนโดยมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่า
นางสาวสมพรหรือป้าแตนเนี่ยนะ ได้ร่วมกระทำกับผู้ต้องหา
โดยร่วมกันกระทำการใดแก่ศพของน้องชมพู่หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ
ก่อนการชนะสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นนะฮะวันนี้ก็ไปกันนี่
ทั้งคู่ก็รอสรุปกันอยู่ว่าคดีนี้จะจบได้ยังไงเนาะ อืม เนี่ยนะครับ
ก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะก็คือป้าแตนโดนด้วย อืม
แตนโดนด้วยเพราะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยลุงพลเขาโดนในข้อหาเอ่อ
เจตนาฆ่าซึ่งก่อนหน้านี้เราต้องดูว่าลุงพลไม่เคยโดนข้อหาเกี่ยวกับการฆ่า
คือไม่มีอะไรระบุชัดเจนว่าลุงพลไปฆ่าเด็กชมพู่ค่ะ
ปรากฏเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยแหละ อะลองฟังเสียงสักหน่อยไหมฮะ
ไม่มีแต่มีแต่ภาพก็แบบว่าอาทิตย์ที่แล้วเป็นที่ผ่านมาเนี่ย
ลุงพลได้โดนอีกหนึ่งข้อหาคือเจตนาฆ่าเลยแล้วมาอาทิตย์นี้
แตนก็โดนอีกสองข้อหาคือกระทำต่อศพร่วมเป็นตัวการในคดีของน้องชมพู่เนี่ยนะฮะ
อันนี้เอาละวันนี้สองกันยายนมีการนัดหมายอย่างที่บอกกันวันนี้
ใครไปแถวอโศกนะฮะวันนี้เขานัดหมายกันที่ไหน
บี ที เอส อโศกสี่โมงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการนัดหมายโดยคุณณัฐวุฒิใสเกลือ
เลขาธิการกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านพระเด็จการแห่งชาติเนี่ย
ซึ่งวันนี้เอาจริงแล้วบรรยากาศในการประชุมสภาค่อนข้างจะดุเดือดพอสมควร
ขณะเดียวกันการชุมนุมก็เริ่มดุเดือดกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
แล้วก็จริงแล้วถ้าสมมุติเราจำคุณนัทธวุฒิได้เนี่ยก็คือนปช.
มีนายสมบัติบุญงามอนงหรือบอกกรลายจุดนะฮะ
เพื่อแสดงพลังประชาชนในการขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับ
เราขอไล่เลี่ยงเหตุการณ์ก่อนแล้วกันว่ามีการชุมนุมนัดหมายเนี่ยตั้งแต่สี่โมงเย็น
วันนี้ตั้งแต่สี่โมงเย็นคนเริ่มไปที่อโศกกันเยอะแยะเนี่ยนะฮะคุณสิริวัลรักษัตริย์ตอนนี้อยู่ที่อโศกแล้วครับ
สวัสดีคุณสิริวัลฮะ ค่ะคุณมดดำคุณรถเมย์คุณกัญชัยค่ะ
ตอนนี้นะคะแยกอโศกเนี่ยถ้าเราดูภาพล่าสุดกันตอนนี้เลยนะคะ
จะเห็นว่า พื้นที่ถนนอโศกบนตรีที่จะมุ่งหน้าไปทางถนนเพชรบุรีนะคะ
ตอนนี้เนี่ยการจราจรไม่สามารถที่จะสัญจรได้ตามปกติแล้วนะคะ
เนื่องจากว่าได้มีการใช้พื้นผิวการจราจรทั้งขาเข้าขาออกค่ะ
ซึ่งทางแก่นำนะคะคุณนัทธวุฒิใส่เกลือคุณสมบัติบุญงามอนง
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวตั้งแต่ก่อนการประสัยจะเริ่มขึ้นนะคะว่า
นับจากวันนี้ไปค่ะแยกอโศกจะไม่เงียบเหงาอีกต่อไปแล้วค่ะ
จะมีการจัดเวทีปราศัยชุมนุมในรูปแบบของแฟลตม็อบทุกวันค่ะ
จะขับไล่พลเอกประยุทธ์จนกว่าจะลาออกค่ะซึ่งวันนี้นะคะ
มีภาคีเครือข่ายหลายเครือข่ายเลยค่ะมาร่วมผนึกกำลังกัน
เพื่อที่จะแสดงพลังขับไล่พลเอกประยุทธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทะลุฟ้านะคะ
กลุ่มรามคำแหงรักประชาธิปไตยค่ะ
แล้วก็กลุ่มไทยไม่ทนก็มาร่วมในวันนี้ด้วยนะคะขณะเดียวกันค่ะ
วันนี้เนี่ยก็มีแกนนำของกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะ
อย่างครูใหญ่อัธพลบัวชุมก็มาร่วมใน เวทีประสัยในครั้งนี้ด้วยนะคะ
รวมถึงมีนายธนัดธนกิจอำนวยหรือไฮโซลูกนัดค่ะที่มาปรากฏตัวในพื้นที่ชุมนุม
ตั้งแต่เวลาสิบหกนาฬิกานะคะแล้วก็มีการประกาศชัดเจนเลยนะคะ
ว่าจุดยืนที่จะขับไล่พลเอกประยุทธ์นั้นยังคงมีต่อไปค่ะ
ประกาศขับเคลื่อนไปพร้อมกับทุกกลุ่มภาคีเครือข่ายที่จะขับไล่พลเอกประยุทธ์ค่ะ
ซึ่งการประชุมสภาอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะแม้ว่าจะมีการอภิปรายขับเคลื่อนคู่ไปด้วยนะคะ
แต่การแสดงพลังเสียงของประชาชนในพื้นผิวถนนที่มาแสดงพลังในครั้งนี้นะคะ
ก็จะเป็นการส่งสัญญาณอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าประชาชนไม่เอาพลเอกประยุทธ์อย่างแน่นอนค่ะ
คุณมดดำคุณรถเมย์คุณกัญชัยค่ะ
ซึ่งขนาดนี้เขาประกาศจะชุมนุมกันอย่างนี้ทุกวันเป็นแฟลตม็อบใช่ไหมฮะคุณสิริวัลฮะ
ใช่ค่ะก็คุณนัทธวุฒิแล้วก็คุณสมบัติบุญงามอนงเนี่ยก็ประกาศชัดเจนเลยนะคะคุณมดดำค่ะว่า
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะมีการจัดชุมนุมเป็นแฟลตมอบทุกวันเลยนะคะ
ค่ะแต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยทางกลุ่มเนี่ยก็จะหลีกทางให้กับกลุ่ม
ธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะที่จะมีการชุมนุมใหญ่วันพรุ่งนี้
ที่แยกลาประสงค์ทางกลุ่มของคุณนัทธวุฒิเนี่ยก็จะไม่มีการชุมนุมในวันพรุ่งนี้ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้มีหลายกลุ่มพอสมควรที่จะมีการนัดชุมนุม
พรุ่งนี้ก็จะไม่ได้อยู่ที่อโศกพรุ่งนี้จะไปอยู่ที่ราชประสงค์
คราวนี้เขาได้บอกไหมฮะเขาจะยุ เขาจะยุติการชุมนุมกี่โมงฮะ ใช่ค่ะ
ชุมนุมในวันนี้นะคะอ่ากรอบเวลาเนี่ยที่มีการขออนุญาตไว้นะคะ
ก็คือเวลาสิบหกนาฬิกานะคะจะสิ้นสุดในเวลายี่สิบนาฬิกาค่ะ
ฉะนั้นนะคะหากประชาชนท่านไหนที่ติดตามชมข่าวใส่ไข่แล้วก็ไทยรัฐทีวีอยู่ณขณะนี้นะคะ
ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยที่จะเดินทางมาในเส้นอโศกตรงนี้ค่ะ
ก็สามารถหลีกเลี่ยงเส้นทางได้นะคะเนื่องจากว่าถนนอโศก
ถนนรัชดาที่จะมุ่งหน้าคลองเตยเนี่ยค่ะก็มีการปิดการจราจรนะคะ
อโศกทั้งสองฝั่งเนี่ยค่ะก็ไม่สามารถที่จะนำรถยนต์ขับผ่านตรงนี้ได้ค่ะ
คุณมดดำคุณรถเมย์คุณกัญชัยค่ะ แน่นอนฮะ
อันนี้คือบรรยากาศสดเดี๋ยวถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
เดี๋ยวคุณสิริวัลคงจะตัดภาพเข้ามาเลยทันทีนะฮะคุณสิริวัลฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณสิริวัลนะ ขอบคุณค่ะ
สิริวัลดูเหนื่อยเหมือนกันนะเหนื่อย เพราะว่าเราพูดเนอะ
ใส่หน้ากากอนามัย คุณแม่แล้วคุณแม่ไปตึกยังไงเนี่ย
ไม่เดี๋ยวสองทุ่มเข้าทางหลังตึกได้นะครับซึ่งจริงแล้วอย่างที่บอกขอไล่เรียงกันสักนิดนึง
ว่าวันนี้การชุมนุมเนี่ยมีการนัดหมายกันตั้งแต่สิบหกนาฬิกา
เมื่อกี้คุณสิริวัลบอกนะครับจากนั้นการชุมนุมเนี่ยก็จะมีไปถึงเวลาสองทุ่ม
ซึ่งวันนี้เขามีกำหนดชัดเจนแล้วก็จะแยกย้ายกลับส่วนต่างจังหวัดครับ
วันนี้นายสมบัติเนี่ยเคยปราศัยในการชุมนุมครั้งก่อนว่าให้แต่ละจังหวัดนะฮะ
ประกาศพื้นที่การชุมนุมได้เลยคือหลังจากนี้ปุ๊บการชุมนุมคงจะไม่ใช่มีแต่
ในกรุงเทพมหานครแล้วในแต่ละจังหวัดให้ประกาศพื้นที่การชุมนุมได้เลย
อย่างไรก็ตามครับวันนี้คาร์มอบแก่นำคาร์มอบเนี่ย
เขาได้ประกาศว่าการชุมนุมจะมีไปเรื่อยจนถึงวันที่สี่กันยายน
เนื่องจากเขามีการประชุมสภาอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล
จะยกมือให้รัฐมนตรีให้นายกเนี่ยก็คือคืนวันเสาร์ถูกต้องไหมครับ
ว่าใครจะอยู่ใครจะไป ซึ่งวันนี้จริงจริงแล้ว
ข่าวเกี่ยวกับนายกค่อนข้างจะรุนแรงเหลือเกินแรงเหลือเกิน
มีข่าวว่าโอ้โหตอนนี้มีการปลดรัฐมนตรีช่วยบางคนแล้วด้วยซ้ำไป
นะฮะเขาก็บอกว่าเอาละไอ้คาร์มอบเนี่ย
เราจะมีการชุมนุมไปเรื่อยอย่างนี้แหละจนกว่าจะมียกมือ
หมายถึงว่าสอสอเนี่ยยกมือโหวตว่าผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยนะครับ
แล้วก็ตลอดระยะเวลาการชุมนุมเนี่ยก็จะมีการดูไปด้วยว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยทางคาร์มอบจะใช้หมุดหมายเนี้ย
ประกาศรวมพลังประชาชนเพื่อขับไล่นายกต่อไปครับทางด้านพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยเนี่ย
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานเปิดเผยว่ากรณีที่มีการนัดหมายชุมนุมผ่านทางออนไลน์
เพราะเดี๋ยวนี้ทุกอย่างชุมนุมผ่านทางออนไลน์หมดเลยเนี่ยในกรุงเทพมหานครเนี่ย
จะมีกลุ่มหลักหลักนัดหมายรวมตัวทำกิจกรรมดังนี้หนึ่งกลุ่มคาร์ม็อบ นะฮะ
ของคุณนัทธวุฒิสายเกลือเนี่ยแล้วก็นายสมบัติบุญงามอนงเนี่ย
สี่โมงเย็นเป็นต้นไปที่บริเวณสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส อโศก
แล้วก็สองกลุ่มทะลุแก๊สนะฮะกลุ่มทะลุแก๊สเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ทราบเวลานัดหมายที่ชัดเจนแต่รู้แต่ว่ากลุ่มทะลุแก๊สน่าจะมารวมกันที่
สามเหลี่ยมดินแดงเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ต้องดูกันว่า
กลุ่มทะลุแก๊สเนี่ยเป็นยังไงต่อไปคราวนี้เขาบอกขอเตือนว่า
กรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดอันนี้คือทางตำรวจก็ขอเตือนทุกคนว่า
อย่าลืมไปว่าตอนนี้กรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะ
นะครับแล้วก็เข้มงวดตามพรกรฉุกเฉินการรวมตัวดังกล่าวเนี่ย
จะเป็นความผิดตามพรกรฉุกเฉินซึ่งหากการรวมกลุ่มมีลักษณะเสี่ยง
ต่อการแพร่โรคระบาดหรือพรบโรคติดต่ออีกส่วนหนึ่ง
หากมีการปิดหรือกีดขวางการจราจรเนี่ยก็จะมีความผิดตามพรบการจราจรด้วย
อันนี้คือทางตำรวจเขาก็ฝากไปอย่างนี้นะฮะ ซึ่งเรื่องคาร์ม็อบนี่รู้สึกว่าทางคุณศรีสุวรรณจันยาวันนี้เขาไปร้อง
ไปร้องนะฮะไปร้องเรื่องของคาร์ม็อบเนี่ยปรากฏว่ามีคนเนี่ยแวะไปหานะ
แวะไปหาคุณศรีสุวรรณเลย ทำไม เอาไฟฉายไปให้
งเนาะใครแบบอืมเอาไฟฉายไปให้เลยนะอืม
นะครับเอ้าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวช่วงหน้า

ผลิตภัณฑ์ฉันที่ฉันเป็นพรีเซนเตอร์มาวางตั้งหลายชั้นไม่เห็นจะเคยพูดถึงเลย

เนื้อเขาดีนะอ่าเนื้อเนียนเนื้อเนียน

สบายใจแล้วอ่านข่าวชุดสืบสวนโต้ไม่พบอุปกรณ์ผู้กำกับ
ไปดูกรณีของอดีตภูมิกับโจ้หน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
คือจากกรณีที่มีข่าวบอกว่าชุดสืบสวนคลี่คลายคดีเนี่ยนะฮะ
เขาเข้าไปตรวจค้นห้องนอนของพันตรวจเอกธิติสันหรือว่าอดีตภูมิกับโจ้
แล้วไปพบหลักฐานนะฮะเป็นอุปกรณ์เสพยาเสพติด
แล้วก็ยาจำพวกรักษาการป่วยจิตเวชเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดนะครับชุดสืบสวนที่เข้าตรวจค้นบ้านพักหรูบนเนื้อที่ห้าไร่
ย่านรามอินทาของอดีตภูมิกับโจ้ที่ปรากฏตามภาพข่าวเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นบ้านพักของกับโจ้จริงนะครับโดยมีรถยนต์หรูเนี่ยนะฮะ
จอดไว้จำนวนมากนะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างการขยายผลของรถยนต์ที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับส่วนการตรวจค้นห้องนอน
ไม่พบอุปกรณ์เสพยาเสพติดหรือว่ายารักษาจิตเวชแต่อย่างใดนะครับ
และจากการสอบถามแม่บ้านก็ให้ข้อมูลนะว่าอดีตภูมิกับโจ้นั้น
ไม่ค่อยได้กลับมาพักที่บ้านหลังนี้สักเท่าไหร่ โอ้โหนี่นะ หลายคันนะฮะ
ขณะที่ชุดสืบสวนอีกชุดหนึ่งเนี่ยนะครับก็เข้าไปค้นในห้องพัก
ภายในคอนโดของอดีตภูมิกับโจ้ที่จังหวัดพิษณุโลกนะฮะ
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับข่าวพบอุปกรณ์เสพยาแล้วก็ยาจิตเวทบอกว่า
ไม่ทราบว่ามันมีกระแสข่าวแบบนี้ออกมาจากไหนเพราะจากการไปค้นที่คอนโดโดยเฉพาะที่ห้อง
ก็ไม่พบอุปกรณ์การเสพยาด้วยนะฮะ เนี่ยนะครับ
สุดท้ายแล้วคือไม่เจอนะฮะไม่เจออุปกรณ์เสพยาหรือว่ายาเกี่ยวกับจิตเวช
ไม่มีนะครับ ไม่รู้ว่า ภาพข่าวไม่ใช่ไอ้ข่าวพวกนี้หลุดไปได้ยังไงเขาว่าอย่างนั้น
อืม เนี่ยฮะ มาจากเพจใช่ไหมคะอืม
ก็จะลือกันไปเนี่ยนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือผลการชันสูตรก็ออกมาชัดเจนนะครับว่า
ขาดอากาศ ไม่เกี่ยวกับยาเสพติด ไม่เกี่ยวกับยาเสพติด
ผมถามเลยว่าเกี่ยวกับยาเสพติดไหมเขาบอกว่าถามว่ายาเสพติดมีในร่างกายไหมคนที่ตายนะมีทำให้ถึงตายไหมไม่
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างเรื่องของการแบบว่าดำเนินคดีหลักถึงหลัก ฐานต่างๆ ถูกไหม ใช่ใช่ ใช่ ชัดเจนแล้ว
แต่สุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องมีการไปขึ้นศาลกันต้องไปสู้กันตรงนั้น
อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เรียกว่าเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์กันเลยทีเดียวค่ะ
เมื่อกรุ๊ปของรายเดอร์เจ้าหนึ่งอะนะคะ

แต่ปรากฏว่าเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วบางทีเขาไม่ได้ใส่แบบยกทรงออกมาค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็มีการเขียนบอกว่า
ลูกค้าถ้าจะออกมารับของเนี่ยกรุณาใส่ยกทรงมาด้วย

จากนั้นเนี่ยรายเดอร์คนอื่นก็เข้ามาเสริมทัพ
อันนี้เป็นกรุ๊ปของรายเดอร์ที่เขาขับรถส่งอาหารเจ้านึง

อย่างไรก็ตามลูกค้าบางคนก็เผยบอกว่า

ออกไปรับของไม่นานก็ไม่อยากจะเสียเวลาใส่ยกทรง
ไม่ได้มีความคิดอยากจะอ่อยใครทั้งนั้นนะคะ

กลายเป็นว่าบ้านเนี่ยไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัย
ซึ่งคนมองแล้วเอามาพูดจาสนุกปากต่างหาก

แต่บางทีผู้หญิงที่ออกมารับของคนเดียว

เพราะว่าอันตรายนั้นเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ

ต่อให้แต่งกายแต่งตัวมิดชิดขนาดไหน
คนที่ก่อเหตุก็ก่อเหตุได้หมด
จะบอกให้ผู้หญิงแต่งตัวมิดชิด

ก็คือการโยนความผิดไปที่ผู้หญิง

ผู้ชายยังใส่บ็อกเซอร์เดินออกมารับของได้เลย

แต่เราไม่เห็นไงว่าสรุปแล้วเขาใส่ชุดแบบไหน

บางทีมันเป็นการพูดต่อกันเออมันเป็นการพูดต่อกันมันก็ทำให้แบบ

ไม่ต้องมาพูดหรอก จริงบางทีไม่ต้องไปพูดเขาหรอกอย่างใน
เขาก็แหมเขาก็เป็นลูกค้าลูกค้าสั่งอาหารโถแล้วไปเมาส์เขา

ต่อเนอะใช่ ไม่หรอกคือคือผู้หญิงบางคนอะไม่ไม่ได้ตั้งใจหรอก

ไม่รู้เขาอยู่บ้านคนเดียวอย่างเงี้แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาสบายสบายของเขา
บางทีบางทีใส่ยกทรงมันก็มันก็เจ็บมันก็รำคาญอึดอัดเหมือนกันใช่ไหม
เขาก็อาจจะรู้สึกว่าเออออกมาเขาอาจจะเหมือนกับ
ใส่โดยที่ไม่ได้ ตั้งใจอะไม่ได้ ตั้งใจจะให้ คุณมองอะรีแลกซ์หน่อยอยู่บ้านอะ

ผู้ชายใส่บ็อกเซอร์มาอู้ตายกูส่งไม่จบ
แต่ไม่เป็นไรเราเป็นผู้หญิงก็อาจจะต้องระมัดระวังกันด้วยเนาะส่วนหนึ่งอันนี้เหมือนกัน มุมมอง
เขาก็บอกไงว่ารีบไงเขากลัว
ค่อยแอบแง่มออกมาแล้วก็มาหยิบไปโดยที่แบบไม่มีคนอยู่ข้างหน้า

ในทวิตเตอร์เขาก็เอามาเขียนด่ากันเหมือนกัน

แบบง่ายเลยบ้านอะคุณคิดถึงตัวเราเองเราอยู่บ้านจะต้องใส่ชุดคอเต่าตลอดเวลาก็ไม่ใช่ป่ะ
ส่วนใหญ่ทุกคนจะต้องเก่งออนไลน์หมด
เพราะว่าทุกอย่างมันทำงานด้วยออนไลน์ใช่ไหมล่ะ
ก็อาจจะมีการคอมเมนต์ไปคอมเมนต์มาอะไรอย่างเงี้ย

ลูกค้าครับออกมารับของกรุณาใส่ยกทรงด้วยครับ
ตรงนี้ถ้าเขียนแค่นี้เราพอเข้าใจแล้วคุณเตือน
แต่พอคุณมีข้างล่างใจคอไม่ดีเลย
มันเหมือนสองแง่สองงามเนอะ ไอ้อันเนี้ย

เพราะเขาเขียนโพสต์เนี่ยมันดูต่ำตมทันทีไง
แล้วเขามีรูปอีโมจิเป็นหน้ายิ้มไง

คนมันอ่านเวลาอ่านอะไรก็แล้วแต่คนอ่านที่คอมเมนต์
คืออย่างเช่นผู้หญิงเนี่ยโพสต์ภาพใส่ชุดว่ายน้ำนะชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีการไปคอมเมนต์หรือไปโพสต์กันเนี่ยคือผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำอะ
พอโพสต์ปุ๊บพอลงไปปุ๊บเนี่ยแน่นอนผู้ชายเขาเขาหวังว่าจะมีคนมาพูดว่า
ที่เขาลงคือหุ่นดี หุ่นสวยอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยคือที่เขาลงกันถูกไหมฮะ
แต่บางคนไปพิมพ์ว่าหน้า อย่างนั้นมากหน้า มีเพศสัมพันธ์มากหน้าแบบจุดๆมากนะอะไรอย่างเงี้ย
คือไอ้อย่างเงี้ยผมว่ามันก็ ไม่ควรไง ถูกไหมคือเขาใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยมันก็แค่อาจจะบอกว่าเออ ใช่
หุ่นเขาดีเขาเลยใส่แต่พอไปบอกว่าโอ้เห็นแล้วหน้า อย่างว่าอย่างเงี้ย น่ากิน
เออมันมันไม่ใช่คำว่ากินไงมันไปใช้คำแบบโอ้โหมันอย่างนั้นมันก็ก็คล้ายๆอย่างเงี้ย
อืม อะใบกระท่อมปลูกไม่ผิดกฎหมายแล้วอย่างที่เรารู้กันตอนนี้
คลิปอะคลิปลงกันยิ่งกว่าคุณแม่แบบที่ชาวสวนพากันไปเอาไปกระท่อมแล้วก็รถตำรวจผ่านแล้วก็ได้แค่มอง
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะว่าใบกระท่อมยังไม่มีสิทธิ์เอามาขายกันแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราว
บางคนเดี๋ยวนี้เริ่มไปสกงสกัดเป็นยาแก้ปงแก้ปวดรู้จริงว่ายา ใบกระท่อมเนี่ยมันมีฤทธิ์เป็นยาแก้ปวดได้ดี
คือเมื่อก่อนเขาใช้แทนมอร์ฟีนด้วยซ้ำไปอันนี้เรารู้แต่ไม่ใช่อยู่ดีคุณจะมาใช้ได้เลยคุณจะมาขายได้เลยนะฮะ
ขอออยแล้วก็ต้องขออนุญาตก่อนการขายด้วย
อย่างที่เห็นว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใช้เป็นยามาหลายร้อยปีแล้ว
ไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะพบในป่าภาคใต้แล้วก็บางจังหวัดภาคกลาง
ใบสดหรือใบแห้งเนี่ยเขาบอกว่านำมานำมาเคี้ยวบางทีนำมาสูบหรือนำมาชงเป็นชาเนี่ย
มันจะออกฤทธิ์จริงแล้วนะคล้ายฝิ่น คล้ายฝิ่น
มันจะบรรเทาอาการปวดแล้วก็ต้านอักเสบได้ดีบรรเทาอาการความเหนื่อยล้า
คือที่เขาบอกว่าใครทำงานกลางแดดเนี่ยเคี้ยวใบกระท่อมเนี่ยสู้ตายเลยล่ะ
แล้วก็เป็นยาพื้นบ้านคือแก้ไอลดไข้พร้องร่วงปวดกล้ามเนื้อความดันโลหิตสูง
บำบัดผู้ติดยาเสพติดหรือเฮโรอีนด้วยซ้ำไป
แต่ขนาดเดียวกันเนี่ยถ้าสมมุติคุณใช้ในปริมาณที่ไม่เหมาะสม
เขาก็บอกเลยว่า อาการทางจิตมันเกิดขึ้นจริงนะฮะ
อาการทางจิตเนี่ยอาการก้าวร้าวหรือมันจะเป็นซึมเศร้าด้วยตัวเองเลย
หรือถ้าสมมุติคุณใช้ใบกระท่อมนานสิ่งที่เกิดขึ้นคือปัสสาวะมากท้องผูก
อันนี้เขาก็บอกมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
หรือจริงแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เราจะเห็นว่า ผลิตภัณฑ์หลายอย่าง
ใบกระท่อมมาทำยาลดความอ้วนยาลดน้ำหนัก
เพราะเขาบอกว่าถ้าสมมุติกินใบกระท่อมปุ๊บมันจะไม่หิวข้าวอะ
แต่มันจะกลับไปยังไงรู้ไหมหมอ
แต่คุณจะได้ผลเสียมากกว่าคือนอนไม่ได้เลย
เหมือนเมื่อก่อนอะยาลดก็

ที่มันจะดีดกลางคืนมันจะเป็นอย่างนั้นเลย

คือผิวอะผิวขาวเนี่ยถ้าใช้ใบกระท่อมนะนะ

ชันมันไม่ใช่ใบเอ่อ

ใบมันไม่ใช่อะไรนะตอนนี้เขากินกันอะคืออะไร ฟ้าทลายโจรเหรอฮะ

เอ่อ อะไรเขากินกับลาบอะ

เพราะปกติเรากินภูคาวกับลาบอยู่แล้ว

จนเขาพูดเลยว่า ยี่สิบสี่ สิงหาคมเนี่ยประชาชนสามารถปลูกได้
ถามว่าคุณเราปลูกได้ไหมเราปลูกพืชใบกระท่อมได้นะฮะครอบครองได้ซื้อขายก็ได้
แล้วก็นำมาบริโภคเองก็ได้ตามนโยบายของรัฐบาล
ให้กระท่อมเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ด้วยซ้ำไป
เราศึกษาในการปลูกเนี่ยเพราะว่าใบกระท่อมเนี่ยอีกหน่อยมันจะสร้างรายได้กับเกษตรกร
แต่อย่าเพิ่งไปคิดเองเพราะว่าไอ้ปริมาณที่คุณจะมาต้มชา
ต้มไปต้มมาเดี๋ยวมันจะเป็นผลลบซะมากกว่านะมันไม่ผิดกฎหมาย
แต่ร่างกายเราจะตาย จริง
มันเป็นยังไงไว้กินใบกระท่อมเนี่ย เคยกิน
เพราะเมื่อกี้เขาใช้เคี้ยวใบสดได้ ฉันเคยเคี้ยว

แล้วหน่อยหน่อยหน่อยหน่อยหน่อยหน่อยหน่อยหน่อย

คือแต่ก็กินไปเยอะด้วยตอนนั้นที่มันยังผิดกฎหมายก็กินอะเนาะแต่คราวนี้คือ
พอกันนั่นแหละแต่หมายถึงว่าจะบอกว่าเฮ้ยเคยกินแล้วก็มันก็นอนไม่หลับ
แต่คืออย่าใช้ปริมาณเยอะแต่บางทีไปถามเพื่อนอะ
เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นยาแก้ปวดได้ดีมันเป็นยาแก้อักเสบได้ดีเขาว่าอย่างนั้น
แต่มันจะต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์แผนไทยไง
แล้วมันต้องอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะอย่างที่บอกถ้าเสพแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
ถ้าแบบไอ้นั่นกันไปนานใช้กันไปนานอย่างนี้มันก็จะมีปัญหากับสุขภาพร่างกาย
ว่าจะอย่างที่เมื่อกี้บอกไปนอนไม่หลับบ้างจิตตกบ้างเบื่ออาหารซึมเศร้า

อนาคตมันได้นะเมแต่เขาบอกว่าขอสมมุติวันนี้คุณจะทำชาใบกระท่อมอย่างนี้
คุณจะทำยาแก้ปวดใบกระท่อมอย่างนี้ ขอส่งให้ออยก่อน
ให้ออยตรวจกันก่อนว่าเฮ้ยมันจะมีต้นตำรับสมุนไพรคุณอาจจะต้องส่งให้แพทย์แผนไทยตรวจสักนิดนึงก่อน
ขอให้ผู้ประกอบการขออนุญาตกับออยก่อนที่จะนำไปจำหน่าย
ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ
จะเป็นการยืนยันในเรื่องประสิทธิภาพแล้วก็ผลิตภัณฑ์จะชัดเจนรวมถึงความปลอดภัยต่อผู้บริโภค
จริงแล้วอย่างที่บอกว่ามันมีสารตัวหนึ่งใบกระท่อมเนี่ยถ้าสมมุติเราจะพูดจริงแล้วมันเป็น ยา
ขอใช้คำว่ายาทางการแพทย์มาโบร่ำโบราณเลยล่ะ
เนื่องจากว่ามันมีสรรพคุณทางยาเนี่ยมันมีไมทราไจนีน

ฉันชอบมากกัญชากระท่อมฉันเป็นคนที่ชอบมาก

คนที่ชอบมือชาเท้าเท้าชามือชา ใบกระท่อมในอนาคตจะช่วยได้ยาแก้ นั่นมันสำหรับ อ่าอ่า จิตใจเย็นชาได้ไหมจิตใจเย็นชา
แต่ระยะยาวมันหล่อน
ค่ะเราก็ต้องย้ำเนอะผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ทำจากพืชกระท่อมออยเขาย้ำนะคะอันนี้ว่าคุณต้องขออนุญาตก่อนจะขายนะ
ถ้าจะทำผลิตภัณฑ์ออกมาไม่ใช่แบบเราบอกว่าทุกอย่างมันถูกกฎหมายหมดแล้วเราสามารถซื้อขายได้
แต่ถ้าคุณเอามาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวกอาหารเสริมหรืออะไรเกี่ยวกับสุขภาพทั้งหมดต้องขอหมดเลยนะ
มันมีตำรับยาอยู่ถ้าสมมุติแพทย์หมอพื้นบ้านอะไรอย่างนี้
หรือบุคคลแพทย์ทางเลือกเขาจะมีตำรับยาของเขา

จริง ฮะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ถามนิดนึงเดี๋ยวถาม

เป็นผู้ขับขี่หรืออะไรอย่างนี้ โอเคพี่โง่โง่นะ

เป็นรายเดอร์แบบเป็นแบบนักสู้ที่แบบเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์
ไม่แน่ในอีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะพี่หนุ่ม
ต้องลองถาม เขาอาจจะให้เป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะว่ามันมียูนิฟงยูนิฟอร์มอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้

มันเป็นแพทเทิร์นมาจากเมืองนอกเมืองนอกเขาเป็น
ทำไมแปลว่าอะไรอะแม่ไปม่วนกันเดอร์
ไม่ใช่คนละเดอร์สินี่เขาเล่นมุกไงรายเดอร์

อ๋อโอเคโอเค อ้าวโอเคพักสักครู่นึงนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ เติม อี อาร์
มีเรื่องเข้ามาให้ปวดหัวอีกแล้ว ทำไม
ไดอาน่าที่ตอนนี้เธอผันตัวเองไปให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เต็มตัวในช่วงวิกฤตแบบนี้นะฮะล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็โพสต์
ประจานประจานโรคจิตเลยพร้อมระบุโอ๊ยทั้งเสียเวลาทั้งขำ
มีสายเรียกเข้าหายใจสั้นเหมือนหอบถามว่าอยู่ที่ไหนคะ
หายใจพูดไม่เป็นคำนะฮะความแพนิครีบโทรหาทีมจะให้เตรียมรถเนี่ย
ออกไปช่วยเหลือคือนางก็ เหมือนทุกทีคนที่โทรมาหานางคือคนที่จะแบบว่า อืม
โคม่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฟังเสียงเนี่ยเหมือนหายใจไม่ค่อยออก
ประสานกู่ชีพเตรียมตัวให้พร้อมแต่ไม่รู้โลเคชั่น
ให้ทีมงานช่วยโทรฮะเดี๋ยวเข้าไปช่วยเขาไม่ทัน
อีกมือนึงส่งไลน์หาคุณหมอเตรียมวีดีโอคอลสำหรับ emergency
สมองประมวลทันทีนะฮะว่าจะรีเฟอร์ที่ไหนทีมงานโทรไปหายใจแรงมาก
แต่พอได้ยินเสียงผู้ชายฮัลโหลตัดสายทิ้งแล้วก็ปิดเครื่องนี้
เอ้าสรุปไม่ใช่โควิดนี่ว่ะแต่เป็นโรคจิตนะไปเล่นที่อื่นนะ
นี่ไม่ใช่เวลาจะหื่นให้รู้จักการะเทศะบ้างปล
ขอโทษทีมด้วยนะคะเขาหายใจเหมือนแซดแซดดรอปไปเลยนี่ นี่ แล้วก็
อะไรอะ คือเมื่อกี้ผมเข้าไปดูเรื่องนี่คุณอ่านอะไร
คุณอ่านคนนี้อยู่ อ้าวหนุ่มกูอ่านจะจบจนกูอ่านจบแล้วนี่
มาถามว่าฉันกลัวอ่านอะไรอ้าวตายแล้วหนุ่ม เล่าเรื่องพี่ไดอยู่เมื่อกี้
หนุ่มหนุ่มคือฉันอ่านจบไปแล้วเรื่องโรคจิตโทร
เอาตายถามแล้วคุณอ่านอะไรเธอถามได้ยังไงฉันคุณอ่านอะไร
อีผี ที่หลังเธอทำกับไอ้หมวยบ้างนะ ไม่ขอโทษ
แบบหมวยหมวยหมวยอ่านอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ทำไมรู้ป่ะ
คือผมเข้ามาอ่านในทวิตเตอร์อะแล้วคือคือมีคนเขาส่งเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะ
เขาก็เลยเรียกว่ามาสไรเดอร์คาเมนไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ยเออ
ส่งอาหารอะใช้มอเตอร์ไซค์เป็นหลักก็ประมาณนี้เอ่อ

คนขี่ม้าหรือว่ายานพาหนะผู้ ขับขี่ อะไรอย่างเงี้ย อืมอืมเป็นคน ขี่ใช่
นะแต่ว่าเขาส่งไปรูปไอ้มดแดงมาเต็มเลย เออ
ในญี่ปุ่นเรียกว่านักซิ่งสวมหน้ากาก อื ม อืม เหรอ ที่เบรกฉันก็เรื่องแค่นี้จบจบเรื่องอะไรจบแล้วเนาะ
ใช่ พี่อ่านเรื่องไหนใช่ไหม จบแล้วก็น้ำฝนกุลนัท ไปดู
เรื่องไดใช่ไหมคุณอ่าน เจอน้ำฝนกุลนัทแล้ว จากไดไปจากพี่ได
น้ำฝนกุลนัทแต่รู้จักไหม เออพี่น้ำฝนเขาเจอกับพี่เป๊กค่ะ
กรณีที่คุณเป๊กสัญชัยเขามีการเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกานะคะ
ด้วยสาเหตุจากปัญหาเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของปอดนะคะ
ล่าสุดคุณน้ำฝนกุลนัทก็มีการโพสต์ภาพคู่กับพี่เป๊กนี่
พร้อมกับข้อความบอกว่าสวัสดีค่ะพี่เป๊กห้าเข็ม
ฝนว่าพี่ฉีดเยอะที่สุดในโลกแล้วแหละ
เวลาโมโหเนี่ยพี่จะแปลงร่างเป็นเฮิกไหมคะ
ด้วยรักและเคารพนะพี่แฮชแท็กมนุษย์ตัวเขียวก็มา
นี่ เดี๋ยวพี่เป๊กเขาก็เลยตอบว่าเดี๋ยววันเสาร์ก็จะลองแปลงร่างดูนะ

มีนะ อ๋ออันนี้เขาอธิบาย
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับกรณีของข่าวลือนะครับ
ที่ทางคุณอาแสงสุรีเสียชีวิตนะครับก็คือ
เขาบอกไม่ใช่นะครับยังไม่ได้เสียชีวิตนะแสงสุรีรุ่งโรจน์
ที่น้องร้องเพลงอะไรนะน้องใส่เสื้อลายใช้ลายจริงเหรอชมยง
เนี่ยข้างหลังนี่ คนนี้นะฮะรู้จักไหมไม่รู้จักเหรอ ใคร

เพลงร้องร้องพี่ร้องเพลงแล้วเหรอเมื่อกี้ อันนั้นคือ ร้อง น้องใส่เสื้อลายใช้ลายจริงหนอโฉมยง
เอาขอฟังหน่อยดีกว่า สามวันขันมาเข้ามา
อันนี้ไม่ใช่คนละเพลง ไม่เคยได้ยินเพลงนี้เลย อะ กลัวน้ำตา นองหน้า อยู่ไปเห็นท่า ไม่ ฟัง เสียงชโย ร้องได้ยินเสียงปีเสียงกลองนางมองกรุงเทพเป็นบา

ไหนอะ ไม่ใช่เห็นไม่มีเพลงที่พี่หนุ่มร้องเมื่อกี้
น้องใส่เสื้อลายใช้ลายจริงหนอโฉมยง

ไอ้น้ำ ไอ้น้ำ บอก น้ำ น้ำบอกว่าหาไม่เจอชื่อ เพลงไม่รู้จัก
น้องใส่เสื้อเสื้อลายใช้ลายจริงเหรอชมยง

พี่น้องต้องเขียนเนื้อที่เมื่อกี้พี่พูดทั้งหมดลงไปไง

ก็นี่ไงใส่น้องใส่เสื้อลายเนี่ยรักสาวเสื้อลาย อ๋อนี่

รักษา

ไม่เคยได้ยินเลย เฮ้ย

ยังไงวะ ไม่รู้จัก

น้องใส่เสื้อลายใช้ ลายจริง หนอ โฉมยง เธอ เธอถามตากล้องอะ
เปิดเลยน้ำมา ไหน น้องนางกระโดง หมุนหมุนวงลูกเคียวแหมคุณโดนพระจันทร์ โอ้ คนละเอง ถามไอ้โดมสิโดมไม่ได้ยิน

ขอบคุณเดี๋ยวนะพี่โดมเขาบอก เดี๋ยวขอฟังมันพูดอีกทีอะไรนะไอ้โดม ยายเคยเปิดให้

ไป ไม่เลย ยายไม่ ดูสิ ไอ้โดมมันยังไม่รู้เลยอะ มันรู้มันก็ทำเป็นสตอไปอย่างนั้นน่ะสตอแหลไอ้โดม อืมอะเบรก

หรอกร้องเพลงนี้ได้มีความเป็นพ่อสูง

แต่เมื่อกี้จะอ่านข่าวคุณอาแสงสุรี

แกก็ป่วยนะฮะหายใจเองไม่ได้
แล้วพอตอนหลังเนี่ยตอนแรกตรวจก็ไม่ได้เจอโควิดนะ
พอหลังตรวจไปก็คือปรากฏไปเจอแล้วปรากฏเชื้อมันลงปอด

น้องใส่เสื้อลายใช้ไรจริงหนอโฉมยง
โตกันแล้วนะ มันดังนี่ทุกคนนี่ในนี้บอกหมดเลยนะว่าหนูอายุสามสิบเคยฟังคุณพ่อชอบโอ้โห ก็พ่อ คุณพ่อร้องไง เหรอเดี๋ยวจบราย
การไทยรัฐนิวโชว์เลยสาวเสื้อลาย
ใช้ไรจริงหนอชมยงจมูกน้องนางกระโดงคิ้วโค้งลงเขียว แต่ปกติกลัวเวลาเกินเนี่ยเธอร้องเพลงไปเกินไปสองนาที แล้วเนี่ย เออ พรุ่งนี้เจอกันหลังหกโมงเย็นครับสวัสดีฮะ กินเวลาพี่อุ๋ยด้วยเนี่ยไปเลยไป ไปไปไป สวัสดีค่ะ